มีแรงงานไทยที่อิสราเอลอยู่แคมป์แคมป์หนึ่งเนี่ย
เขาถูกกลุ่มคนไม่ทราบฝ่ายพร้อมกับอาวุธครบมือบุกเข้ามาที่แคมป์ ค่ะ
แล้วแรงงานไทยที่รอดตายมาได้บอกว่าในแคมป์เนี่ยเสียชีวิตไปสิบเก้าคน
ทีนี้ ภรรยาของนายศรีทัศน์กาวาวชื่อเล่นชื่อทัศน์นะครับอายุสี่สิบสามปี
เป็นแรงงานที่ไปทำงานการเกษตรไปขับรถ ปลูกมันในสวนอโวคาโดอะไรพวกนี้นะฮะ ค่ะ
เธอบอกเธอติดต่อสามีไม่ได้มาหลายวันแล้ว นี่นะฮะติดต่อคุณทัศน์ไม่ได้นะฮะ
แล้วก็เห็นภาพของเพื่อนคนงานของสามีที่ส่งมาหลังจากที่แคมป์ถูกบุก
แล้วมีคนเข้ามายิงถล่มอะไรพวกนี้นะฮะแล้วมีเสียชีวิตกันหลายคนเนี่ย
ทีแรกเธอก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ จะเป็นสามีเธอหรือเปล่านะฮะ จนกระทั่งไปเห็นคลิปก่อนเกิดเหตุ
จะมีภาพคนงานในแคมป์ที่เดินกันไปเดินกันมา ค่ะ แล้วเธอก็เห็นสามีของเธอ
ซึ่งสีเสื้อผ้าเนี่ยมันเหมือนกับชุดของ ของคนหลายคนที่ ที่อยู่ในผู้ที่เสียชีวิตอย่างนี้
เธอก็เลยโอ้โหทีนี้ก็เหมือนกับใจมันไปแล้วฮะ
สามีเธอจะใส่ ชุดสีเทานะ ภรรยานะฮะ
บอกว่าเนี่ยไปเห็นคลิปนี้ก่อนจะเกิดเหตุแคมป์ของสามีถูกบุกถล่มเนี่ยครับ
เธอบอกว่าครั้งล่าสุดวีดีโอคอลคุยกันเนี่ยคือสิบเอ็ดโมงเช้าของวันที่เจ็ดตุลาคมวันเสาร์นะ
วันนั้นที่ถูกยิงถล่มถูกบุกกันหนักเลยนะฮะ
แล้วก็เริ่มมีการยิงกันนะหากมีเหตุการณ์รุนแรงเนี่ย
สามีบอกจะไปอยู่ในที่ปลอดภัย อยู่สามีก็ขอวางสายไปไปหาที่หลบระเบิด
จากนั้นช่วงบ่ายมีคลิปบุกยิงออกมาเธอมั่นใจว่าในกลุ่มเนี่ยมีสามีของเธอ
เพราะเธอจำเสื้อผ้าของคนที่อยู่ในแคมป์เดียวกันได้จำลักษณะมือลักษณะเท้าได้
รวมไปถึงลักษณะห้องพักด้วยไม่ว่าจะเป็นสีห้องสีผนังโซฟา
นั่นคือห้องหลบภัยที่สามีเคยส่งให้ดู เธอยอมรับว่ารู้สึกเสียใจมากตกใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่ตอนนี้ยังมีหวังว่าจะเห็นสามีรอดชีวิตนะฮะตราบใดที่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ
หรือไม่มีการเปิดเผยรายชื่อออกมาเธอจะเฝ้ารอสามีเธออย่างมีความหวัง
แต่ตอนนี้ก็เป็นห่วงสามีมากเพราะติดต่อไม่ได้เลย ถ้าสามีเสียชีวิตจริงๆ ก็อยากฝากรัฐบาลเนี่ยให้นำร่างไร้วิญญาณของสามีกลับประเทศไทยด้วย

เขาบอกว่าคน คนที่อยู่ในนั้นเขาบอกมาว่าสิบเจ็ดคนเนี่ยอาจไม่รอด
อยากให้รัฐบาลช่วยอะไรไหมครับ อยากให้
ถ้าเกิดว่า เขาไม่อยู่แล้วหรืออะไรจริงๆก็ขอให้ นำเรากลับไปให้ดู
ส่วนมารดาของคุณทัศน์นะฮะอายุหกสิบเก้าปีแล้วบอกเป็นห่วงลูกชายมาก
ตอนนี้ก็ได้แต่เฝ้ารอข่าวอย่างมีความหวังได้คุยกับลูกชายล่าสุดก่อนจะเกิดเหตุสู้รบกันนะฮะ
ลูกชายวันนั้นบอกเพิ่งเลิกงานแล้วก็บอกง่วงนอนก็ให้ลูกชายไปนอนแล้วไม่ได้คุยกันอีกเลย
จนกระทั่งมีคลิปวิดีโอออกมาว่ามีกลุ่มแรงงานเนี่ยถูกบุกยิงถล่มแคมป์
แล้วมีคนลักษณะคล้ายกับลูกชายที่รวมอยู่ในผู้เสียชีวิตด้วย ก็ตกใจมาก
นอนไม่หลับเลยทุกวันนี้แต่ก็ยังมีความหวังแต่ไม่รู้จะพูดอะไรมาแม่บอกมันตันไปหมด
ขอรอฟังข่าวอย่างเป็นทางการอย่างเดียวเท่านั้น
คุยกัน แม่ผมง่วงนะ ง่วงก็นอนเลยลูกไปเลย แล้วเขาบอกไหมว่ามีเหตุการณ์ยิงกัน เขาไม่ได้เล่าให้ฟังเลย ไม่มีจ้ะ จ้ะวันนั้นก็เงียบไปเลยจ้ะ ในบ้านลูกชายมาบอกว่าเขายิงกัน นี่ไม่รู้เลย ก็เลยก็ดูข่าวในโทรทัศน์
ก็ใจไม่ดีเลยได้ยินแต่เขาพูดกันจ้ะ แต่ก็ยังไม่รู้ซับ
ตอนนี้ทางพมจังหวัดนะฮะแล้วก็ทางกรมสุขภาพจิตของกระทรวงสาธารณสุข
ก็มาที่บ้านนะฮะของคุณศรีทัศน์ ก็มาให้กำลังใจครอบครัวนะครับ
เพื่อจะประสานเกี่ยวกับข้อมูลแล้วก็เรื่องราวต่างแล้วนะฮะ ณตอนนี้เนี่ยก็มี